สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
อารมณ์แบบนี้ ผมจะพาไปหาเมนูเด็ด
เพราะว่าวันนี้จะพาไปดูทอดแมลงทับนะครับ
เป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นั่นคือไข่แมลงทับนะครับ
จับแมลงทับที่กำลังเจริญเติบโตในป่าใหญ่
ชาวบ้านเด็ดปีกแมลงทับเอาไว้ใช้สอยเป็นเครื่องประดับ
ส่วนตัวแมลงทับก็นำมาทอดกินครับ
เสร็จแล้วก็นำมาขึ้นโต๊ะเป็นเมนูเด็ด

สูตรนี้กรอบ แซ่ บจะบอก ใครเลยครับ แข็ง มา เทียม

ใครอยู่ใครจะไปครับทั้งคู่วางชั้นเชิง
แมงมุมยัดไส้เข้าไปแมงป่องล้อมไว้
แมงมุมสงวนท่าทีต่างรุกต่างรับแม่
ดูเดือดจริงครับสุดท้ายทั้งคู่เสมอกัน
หยุดตรงนี้ที่เธอทั้งสอง

วัยรุ่นขับรถชักช้าน่ารำคาญจริง
เข้าใจไหมคะว่าป้ารีบป้ารีบ
ไม่ทันกินหรอกแบบนี้ป้าขอแซงไปก่อนละจ้า
อ้าววิ่งวิ่งวิ่งวิ่งลงแบบนี้
เอาเอาเอาป้าทำไมล่ะป้าจะรีบไปไหน

ไม่ใช่ไปก็ถึงเหมือนกันนะครับ
ช่วงนี้เจ้านายทานเจก็ผมก็ต้องทำตามเจ้านายล่ะครับ
ผมชอบทานผักเป็นชีวิตจิตใจผักกาดทุกชนิด
บอกมาเถอะผักอะไรก็ได้มะระนี่แหละชอบนัก
แครอทเอามาผมบ่ยันขอบอกคำเดียวว่าสุดยอดจริงๆครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
สวัสดีครับ